วันจันทร์ที่ผ่านมา สิบหก ตุลาคมใช่ไหมคะ

ลอตเตอรี่เนาะสลากินแบ่งรัฐบาลออก

คือเขาบอกเขาซื้อลอตเตอรี่มาอืม
ชุดเท่ากับสี่ใบ
ชุดหนึ่งเลขหนึ่งลงท้ายด้วยห้าหนึ่ง

เออกำลังจะกลับวันนั้นลอตเตอรี่ออกพอดีเลย

ตรวจเสร็จปุ๊บอยู่เพื่อนก็นิ่งไป

ไหมมันน่าโมโหมันจะเผาลอตเตอรี่ทิ้งให้หมดเลยมันไม่ถูกเลย
เขาบอกนายเราให้นายตรวจสี่ใบ

ให้ลูกสาวกลับไปบ้านให้ลูกสาวช่วยตรวจให้หน่อย

เลขของพ่อที่ไม่ได้คืนถูกรางวัลที่ห้า

และนี่ล่าสุดติดต่อเพื่อนไม่ได้แล้วค่ะ

มาอีกแล้วลอตเตอรี่อลละวนนะคะ
สถานีตำรวจภูทรตลุกดูค่ะ

เป็นหลักฐานให้กับนายคายหรือว่าลุงคาย
คนนี้นะคะวันนี้เราเลยส่งทีมข่าว

กับวัดหนองสะคุยกับลุงคายนี่แหละ

ซื้อลอตเตอรี่มาจริง
ตุลาคมไปซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้ารายหนึ่ง

หมายเลขแปดเก้าสองหกแปดหนึ่งสองใบ

ถึงวันประกาศผลรางวัลก็เลยเอาลอตเตอรี่ไปให้เพื่อนที่ชื่อขวัญ

พอดีเห็นขวัญกำลังนั่งตรวจลอตเตอรี่ของตัวเองสิบใบอยู่พอดีเลยบอก

พอตรวจเสร็จขวัญก็นิ่งอึ้งไปครู่นึง

ซึ่งเป็นลอตเตอรี่ชุดที่ลงท้ายด้วยเลขห้าสอง
ส่วนอีกสองใบที่ลงท้ายด้วยแปดหนึ่งเนี่ยขวัญไม่คืนให้

ทำท่าทางโมโหบอกจะเผาลอตเตอรี่ทิ้ง
แต่สังเกตเห็นว่าขวัญดูมีพิรุษ
ก็พยายามกล่อมบอกขอคืนเถอะลอตเตอรี่อะ

ทีนี้พอเอาเลขไปให้ลูกสาวช่วยตรวจเพราะจำเลขได้

ถูกรางวัลที่ห้าตั้งสี่หมื่นแน่

ขวัญก็หายไปแล้วนะคะติดต่อไม่ได้
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดที่ในขวัญอ้างบอกว่าเผาลอตเตอรี่ทิ้งไปแล้วใช่ไหมคะ

ก็ไม่เห็นมีเศษซากการเผาไม่มีเศษซากลอตเตอรี่เลยค่ะ

ยังเจอลอตเตอรี่ของในขวัญสิบใบที่บอกจะเผาทิ้ง

แต่ไม่เจอลอตเตอรี่ของลุงคายที่ว่าถูกรางวัลที่ห้า
เราก็จะซื้อไอ้หนึ่งแปด มันไม่มีเลยมันมีแปดหนึ่งผมก็ซื้อชุดหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดชุดหนึ่งก็แค่นั้น ชุดละสองใบเองเขาก็ซื้อมาสิบใบ เขากวดก่อนเลยเขากวดเสร็จหมด ตอนนี้เราก็บอกเอ้ยหรือว่าแกกวดให้เราสักสองใบ ชุดละกี่ใบตอนนั้น

แกบอกเลขอะไรนะของแกแปดเก้าสองหกแปดหนึ่งใช่ไหม

ลองลองตรวจผลจากของไทยรัฐดูสิคะ

แต่ว่ารางวัลที่ห้าเนี่ยบอกไว้ก่อนนะว่า

ทีนี้ ลุงคายแกบอกแกซื้อมาสองใบ
ไอ้แปดเก้าสองหกแปดหนึ่งเนี่ย

แต่เพื่อนไม่คืนใบมาให้หลังจากฝากตรวจ

เก้าสองหกแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่งอันนี้มินตรวจเลยนะจากของไทยรัฐนะตรวจผลรางวัลนะคะ
รางวัลที่ห้ามูลค่าสองหมื่นบาทถูกจริงจริงอ่า
มีรางวัลนี้จริงจริง มีจริงเลขนี้เลยด้วย
บอกแกจำได้สองใบใบละสองหมื่นคือได้สี่หมื่น
ใช่ค่ะ ทีนี้เราไปได้แชทที่ลูกสาวของลุงคายทักไปหาในขวัญ
บอกเอาหวยตาน่องไว้ไหน นี่นายขวัญถามหวยอะไร
แล้วก็มีการโทรคุยกันแต่ว่ารู้สึกจะโทรคุยกันประมาณ หนึ่งนาที สิบเก้าวิมั้งคะ
หรือประมาณสิบเก้าวินี่มองไม่ค่อยชัดแต่ว่ามีการพูดคุยกันอยู่ช่วงหนึ่ง
แล้วบอกกลับวันจันทร์ไปแจ้งความเอาไว้ก่อนมันมีต้นคั่วอยู่
จะได้เอาไปขึ้นเงินถ้าถูกบอกร้อยเวรด้วยนะวันอังคารเข้าไปหา
วันจันทร์อาจจะถึงเย็นนายขวัญบอกแบบนี้
เราไปคุยกับแม่ค้าคนขายลอตเตอรี่ค่ะครับที่ลุงคายบอกไปซื้อมาจากแม่ค้าหาบเร่ใช่ไหม
แม่ค้าคนนี้ค่ะเธอบอกเธอเป็นคนขายลอตเตอรี่สี่ใบให้ลุงคายจริง
ตุลาคมแปดโมงเช้าเธอจำได้แม่นไปขายลอตเตอรี่ที่เทศบาลหนองสะ
ลุงคายมาสั่งลอตเตอรี่เลขท้ายห้าสองเธอก็เอาไปให้
แล้วลุงคายถามมีเลขหนึ่งแปดไหมแม่ค้าบอกโอ้หนึ่งแปดหมดแล้วเหลือแต่เลขแปดหนึ่ง
ลุงคายบอกเออแปดหนึ่งก็เอา ก็ซื้อไปสองใบ
แม่ค้าโชว์รูปแผงลอตเตอรี่ที่มีหมายเลข แปดเก้าสองหกแปดหนึ่ง ติดไว้ที่แผงให้ดูด้วย
แล้วก็ลองตรวจรางวัลจากเว็บไซต์ไทยรัฐเหมือนที่มิ้นตรวจเมื่อกี้เลย
ก็ถูกรางวัลที่ห้าจริงจริงค่ะนี่แผงเขา
อ่า แปดเก้าสองหกแปดหนึ่งใช่ไหมแม่ ตรวจนะ เออถูกเว้ย
แม่ค้ายืนยันนะคะว่าลุงคายเป็นคนซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่ห้าจากเธอจริง

เบื้องต้นแม่ค้าโทรไปหาในขวัญด้วยบอกให้คืนลอตเตอรี่
แต่ในขวัญบอกว่าไม่ได้เอาไปเผาทิ้งไปหมดแล้ว
เขาสั่งหลายวันแล้วชุดห้าสองอะ

เขาก็บอกว่ามีหนึ่งแปดเปล่า

หมดแล้วเหลือแปดหนึ่ง
ขอสักชุดนึงเถอะเขาบอกว่าเขาถูก
เขาเอาไปให้ลูกเขามาด้วย
บอกเอาไปให้ตาอ้วนอะ

ไอ้ที่ว่าแปดหนึ่งอะนะ

ตาอ้วนนี่คืออีกชื่อหนึ่งของในขวัญนะ

ล่าสุดมีแชทของในขวัญตอบกลับโพสต์จากเพจนึงค่ะ

และมาหลายคนจะกลับเลยคงไม่ได้ครับ
ผมไม่ใช่คนรวยนะครับแต่ไม่เคยขอใคร

ผมคงไม่คิดทุบหม้อข้าวตัวเองหรอกครับ

ผู้สื่อข่าวเราก็พยายามจะติดต่อไปหาเขา

ทีมข่าวสอบถามข้อมูลจากสภตลุกดูนะคะ

มาเข้าพบพนักงานสอบสวนสอบปากคำหาข้อเท็จจริงกันแล้วค่ะ
มันก็ต้องดูว่ามีคนไปขึ้นเงินหรือยัง
ใช่ไหมซึ่งรางวัลที่ห้าก็มี

ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนกับรางวัลที่หนึ่งไง
จะอายัดทันหรือเปล่าหรือว่าถ้าขึ้นแล้วเนี่ยโอ้โห